มาดูคดีตู้ห่าวกันหน่อยแม้ว่าวันนี้ทางตำรวจจะคุมตัว
พันธุ์ตำรวจเอกหญิงซึ่งเป็นภรรยาตู้ห่าวฝากขังศาลนะฮะ
แล้วก็มีคนที่เรียกว่าถูกจับกลุ่มเหมือนกัน
รวมเกือบสิบคนแล้วไม่ว่าจะเป็นคดีฟอกเงินหรือยาเสพติด
แต่ทีนี้ครับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตยังติดอกติดใจอยู่

ไม่มั่นใจในฝีมือตำรวจเลยนะฮะเพราะว่าเรื่องของหลักฐานนี่มันอ่อนมันเหลวหรือเปล่า
นะฮะกลัวไปซ้ำรอยกับคดีหลงจู้สมชายนะฮะ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

จริงบรรยากาศในช่วงสัปดาห์สุดท้าย ของการสิ้นปีเนี่ย
มันควรจะอบอวนไปด้วยเรื่องดี
แต่ว่าเรื่องของคดีตู้ห่าว มันข้ามเลยไม่ได้หรอกครับ
มันยังมีเรื่องบางเรื่อง ที่จะต้องเอามา โชว์ให้เห็นว่าคนเขาเป็นห่วงเรื่องอะไร
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย
มีข่าวมาจากศาล
เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับหลงจู้สมชาย
ท่านผู้ชมคงจำคดีหลงจู้สมชายที่ระยองได้ใช่ไหมครับ
ในช่วงปีหกสามเนี่ย ตอนนั้นระบาดโควิดกำลังระบาดหนัก
เกิดคลัสเตอร์ที่นั่นที่นี่ เริ่มขึ้นที่คลัสเตอร์ที่สมุทรสาครก่อน
แล้วก็ ไปมีคลัสเตอร์ที่ บ่อน คลัสเตอร์บ่อนบ่อนของหลงจูสมชาย
ที่ระยอง มีคนที่ ติด โควิดเขาให้การว่าเขาไปเล่น
เข้าไปในบ่อนนั้น แล้วเอาเชื้อโควิดไปติดที่โน่นที่นี่
ลุกลามกันไปหมด หลังจากนั้นก็มีปฏิบัติการ
ทลายบ่อนของหลงจู้สมชาย เป็นข่าวครึกโครมเลยครับตอนนั้น
เพราะว่าถือว่าบ่อนนี้ เป็นเหตุทำให้คนติดโควิด
ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าบ่อนหลงจู้สมชายเนี่ย
เขามีความแนบแน่น เกี่ยวพันคุ้นเคยอยู่กับ
นายตำรวจใหญ่บางคน ที่ภาคสอง
คนก็แคลงใจกังวลว่าอ้าวถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเหอะ
คดีมันจะไปไม่สุด ตำรวจที่ทำสำนวนคดีนี้ก็พยายามจะบอกว่า
ไม่ต้องห่วงครับ เราทำอย่างเต็มที่ครับ
หลักฐานแน่นหนาครับ ไม่มีทางดิ้นหลุดครับ
ไม่ว่าจะเป็นคดีบ่อนหรือคดีฟอกเงินเจอคดีฟอกเงินด้วยนะครับ
ตอนนั้นเนี่ย ตำรวจบอกอัยการได้พิจารณาความสมบูรณ์ของสำนวนแล้ว
พอใจ นี่ เรื่องก็ค้างไว้ตรงนั้น
แล้วเป็นยังไงล่ะ วันศุกร์ ศุกร์ที่ยี่สิบสามธันวาที่ผ่านมาเนี่ย
มีข่าวจากศาลโผล่ขึ้นมาว่า หลังไต่สวนและสืบพยานครบถ้วนแล้ว
ศาลมีคำพิพากษาว่า พิเคราะห์พยานหลักฐานและเห็นว่า
พยานโจทย์ ที่นำสืบมา
ยังมีข้อน่าสงสัยหลายประการ ถัดมา
สารบอกว่าพยานหลักฐานโจทก์ จึงยังเป็นที่น่าเคลือบแคลงสงสัย
และยังไม่มีน้ำหนักให้รับฟังได้ว่าจำเลยได้ร่วมกันกระทำความผิด
จึงพิจารณายกฟ้องหลงจู้สมชาย หรือนายสมชายจุติกิจเดชา
นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ข่าวนี้เนี่ยมันโผล่เข้ามาในช่วงที่คดีตู้ห่าวกับพวก กำลังเข้มข้นเข้าได้เข้าเข็ม
คนฟังข่าวจากสารชิ้นนี้แล้วบอกเฮ้ย เขา มันเป็นไปได้ยังไง
คดีที่ตำรวจรับปากแน่นหนาแล้วเนี่ย ศาลยกฟ้อง
เพราะด้วยเหตุผลของศาลที่ว่าก็คือ หลักฐานอ่อนมีข้อน่าสงสัย
พยานหลักฐานโจทย์เป็นที่เคลือบแคลงสงสัยนี่
คนก็เลยคิดว่าเอ้าถ้าอย่างนี้ คดีตู้ห่าวเนี่ย
พอผ่านไปสักพักนานมันจะเดินตามรอยคดี

ถึงแม้ว่าฝ่ายตำรวจที่คุมการสอบสวน จะออกมายืนยันเช้ายืนยันเย็น
ผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็ออกมายืนยันเองว่าไม่ต้องห่วง
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่เกิดคดีหลงจู้สมชาย
ตำรวจก็ยืนยันอย่างนี้นี่ครับ ตำรวจก็ให้ความสำคัญ
ให้ความมั่นใจอย่างนี้มินครับ แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมา
ก็ไม่มีหลักฐานพอฟ้อง แล้วอย่าลืมว่าคดีตู้ห่าวเนี่ย
มันมีเหตุมันมีปัจจัย ให้น่ากังวลมากกว่า
คดีหลงจู้สมชายตั้งเยอะ ไม่ว่าจะเรื่องเส้นสายความมีอิทธิพล
โยงใยไปถึงคนนั้นคนนี้อย่างที่ทราบกัน
ผมอ่านคอลัมน์ของคุณเปลวสีเงินในไทยโพสต์
คุณเปลวบอกว่าถ้าชูวิทย์ไม่บ้าระเบิดไม่บ้า ชนิดระห่ำสำลัก
ออกมาดับเครื่องชน ปล่อยให้ตำรวจนครบาล
ทำคดีตามปกติแล้วแล้วก็ ขึ้นศาลวันไหน
ก็หวังได้วันนั้น คดีตู้ห่าวจะจบแบบคดีหลงจู้สมชายร้อยเปอร์เซ็นต์
ตำรวจน่าเชื่อได้ทุกคนแต่การทำสำนวน เชื่อไม่ได้ทุกคน
ส่วนการทำสำนวนจะเสร็จหรือไม่เสร็จอันนี้เราก็เบาใจได้
พบตรยืนยันแล้วว่าเสร็จทันแน่ แต่ว่า
คดี หลักฐานต่างๆ เดิมพันมันสูงมากครับ
เดิมพันมันสูงขนาดนี้คุณชูวิทย์ เขาก็เลย
ออกมาอีกทีหนึ่งเขาบอกเขาไม่วางใจ คุณชูวิทย์ว่ายังไงล่ะครับ
จนถึงขณะนี้นายตู้เห่ายังไม่ถูกแจ้ง
ข้อหาฟอกเงิน โดนเพียง คดียาเสพติด
ซึ่งพยานหลักฐานคดียาเสพติดก็ไม่แน่นหนา พยานบุคคลเป็นคนจีนสองคน
แม้จะให้การเป็นประโยชน์ในชั้นพนักงานสอบสวน แต่พอถึงชั้นศาลเชื่อว่าน่าจะกลับคำให้การ
เขาไม่มีทางซัดทอดชาวจีนด้วยกันหรอก ส่วนพยานที่เหลือบางส่วนถูกปล่อยตัว
และออกนอกประเทศไปอยู่กัมพูชาหมดแล้ว เหลือเพียงพยานหลักฐานว่า
นายตู้ห่าวออกเช็คจ่ายค่าน้ำค่าไฟและเป็นผู้เช่าสถานที่
ซึ่งมันก็ไม่ได้ชี้ว่านายตู้ห่าวเกี่ยวกับยาเสพติด ถ้านายตู้ห่าวหลุดคดียาเสพติด
ก็เท่ากับหลุดคดีทั้งหมด ส่วนกรณีนางพัชริน
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีฟอกเงินที่ถูกจับกุมไปแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้ กรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่านางพัชรินรับโอนเงินกลับไปกลับมา
เสมือนว่าเป็นตัวแทนของนายตู้เห่า แล้วปลายทางของเงินเนี่ย
มันไปหยุดอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง เรื่องนี้ ฉะไหนตำรวจจึงไม่ทราบ
ทั้งที่เรียกสอบปากคำนางพัชรีหลายต่อหลายครั้ง เพราะฉะนั้น จึงตั้งข้อสงสัยว่า
กลับเพิ่งออกหมายจับหลังผ่านไปแล้วสองเดือน นี่คือความแคลงใจของสิ่งที่คุณชูวิทย์ตั้งคำถาม
ผมติดใจครับ ย้ำมาเสมอว่า จุดอ่อนของตำรวจ คืองานสอบสวนครับ
ที่ทำให้มันเป็นจุดด้อย มันทำให้ผิดกลายเป็นถูกถูกกลายเป็นผิดก็ตรงนี้แหละ
คนทำผิดจริงไปนอนอยู่ในคุก คนทำผิดจริงอยู่นอกคุก
คนไม่ได้ทำผิดอยู่ในคุก มันก็เรื่องนี้แหละจากเรื่องสอบสวนนี่แหละ
คนที่ถูกผู้มีอิทธิพลสั่งฆ่า บางพื้นที่ ในจังหวัดภาคใต้ในอดีต
เขาไม่แจ้งความ เพราะเขาบอกว่าแจ้งความแจ้งตำรวจเดี๋ยวก็หลุด
เขาฆ่ากันเองล้างแค้นกันเองก็เพราะเหตุนี้
ฉะนั้น เรื่องของวงการสอบสวนพนักงานสอบสวนของตำรวจ เป็นจุดอ่อน
เป็นจุดอ่อนที่มีการเรียกร้องว่า เมื่อไหร่ถึงเวลาที่จะ
ให้มีการปฏิรูปการสอบสวนของตำรวจ เรียกร้องมาเป็นระยะระยะ
ปฏิรูปการสอบสวนปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
สามปฏิรูปนี้ เรียกร้องกันมาเป็นระยะระยะ
แต่ว่าไม่เห็นผล สังคมไทยก็ยังวนเวียนอยู่กับอย่างนี้
คนจนเป็นคดีความกับคนรวยคนจนเสียเปรียบ
คนไม่มีตำแหน่งไปกินไปเป็นความกับคนมีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์
คนไม่มีตำแหน่งเสียเปรียบ เราก็อยู่กันมาอย่างนี้
ฉะนั้นเรื่องของตู้ห่าว จะซ้ำรอยของคดีหลงจู้สมชายที่ศาลยกฟ้องหรือไม่
ต้องตามต่อครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ